ต่อเรื่องนี้อุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้ฟืนใช้ไฟ
ใช้ไฟฟ้านะคะสำคัญมากจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับช่างก่อสร้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาต่อปลั๊กพ่วงใช้เองนะคะ
แปลว่าถอดรองเท้ายืนอยู่บนพื้นเปียกขณะทำงานด้วย
โอ้โหครบวงจรเลยค่ะ ถูกไฟดูดลงไปชักเลยค่ะ ครับ
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนาทีชีวิตจริง
เนี่ยแล้วดูค่ะไม่ได้สวมรองเท้า
ก็อาจจะตอนแรกก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงถูกไฟดูดได้
ไม่ได้สวมรองเท้านั่นก็สาเหตุหนึ่งนะคะ
แต่ถ้าดูปลั๊กไฟเนี่ยนะคะ
ปลั๊กไฟอันนี้นะคะคือมัน
มันไม่ได้มาตรฐานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือคุณวินัยที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะเขาเล่าบอก
เขาก็ว่าจ้างช่างก่อสร้างมารีโนเวทบ้าน ฮะ
แล้วตอนนี้คือเขาก็กำลังจะใช้ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กพ่วงที่ต่อเอง
มันเป็นสายเปลือยตัวสายมันเปลือย
แล้วช่างทำงานก็ไม่ได้สวมรองเท้าแล้วพื้นที่ยืนเนี่ยพื้นเปียก
ทีนี้พอรูดสายไฟมือก็ไปสัมผัสกับฐานปลั๊กพ่วงที่มันเป็นเหล็กอะค่ะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะโอ้โห

อันนี้คือวิธีช่วยคนถูกไฟดูดที่ถูกต้อง ครับ
ไม่ได้ช่วยมือเปล่าเอาท่อเนี่ยนะคะเขี่ยให้พ้นจากสายไฟ
นี่คือคุณวินัยเนี่ยบอกว่าก็ช่วยเหลือออกมาได้ปลอดภัย
วันนี้ช่างเองกลับเข้าไปทำงานก็ยังใช้ปลั๊กตัวเดิมอยู่
คุณวินัยเลยเข้าไปเตือนบอกมันใช้แบบนี้ไม่ได้
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เกิดอันตรายนะคะ
ก็เอาที่มาตรฐานมาเปลี่ยนให้ใช้
แล้วก็ให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครก็ตามที่ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ
ต้องเป็นของที่ได้มาตรฐานไม่งั้นอันตรายถึงชีวิต
คุณผู้ชมเนี่ยดูสิเป็นปลั๊กพ่วงแต่ตัวหัวปลั๊กเนี่ยมันไม่มีไง
ก็เป็นสายเปลือยเอาเสียบเอาไว้เฉย

โอ้โหเป็นช่างต้องทำงานอย่างมืออาชีพนะครับ
เอาแบบช่างเขาเถอะแบบนี้เรียกช่างเขาเถอะเนี่ย

กับความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะคะ
เป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับคนที่ต้องทำงานกับไฟฟ้าทุกท่านนะคะ